มีเหตุการณ์ควายงานเข้าเดินอยู่ดีตกหลุมฮะ
ดังนั้นต้องขอความช่วยเหลือจากคนให้การช่วยเหลือฮะ

เห็นแล้วอุ้ยตายแล้วน้อง ตายยัง

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นบริเวณป่าอ้อย
หมู่หนึ่งตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึง

ความกว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร

แต่น้ำหนักของแม่ช้อยไม่ธรรมดา
น้ำหนักแม่ช้อยเนี่ยประมาณสักครึ่งตัน

ดังนั้นคนมองลงไปควายแหงนขึ้นมา

สุดท้ายแล้วกำนันตำบลหนองชาก

หรือไม่ก็สองเอาเชือกไปลอยใต้ท้องควาย

แต่คราวนี้เนี่ยอยากจะฉีกมิติ

เปิดปากบ่อเกลี่ยปากบ่อ

แล้วค่อยเหมือนเป็นทางลาด

ให้ควายเดินขึ้นมาขึ้นขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยโอ้โห ครึ่งชั่วโมง นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวนะพี่มันอาจ
ชอบนอนในปลักตรงนั้นก็ได้นะ ถามมาแล้วเหรอ มันบอกโอ้ยถ้านอนในปลักโคลนเนี่ยยังช
แต่ถ้านอนในหลุมลึกสี่เมตรขนาดนี้มันขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้เลย อึดอัดเคราะห์ดีแล้วสามารถที่จะช่วย อึดอัดอึดอัด
เจ้าควายตัวนี้ออกมาได้ฮะแม่ช้อยก็เดินออกมาสบายอกสบายใจแล้วเดินไปไหนเดินไปอาบน้ำทันทีโหแม่ช้อยรักสะอาด

สุดท้ายแล้วขัดล้างเช็ดถูให้เรียบร้อย
แล้วก็แม่ช้อยเอี่ยมอ่องอรไทย
สุดท้ายก็อย่าไปเดินตกหลุมอีกทีก็แล้วกัน
กำนันวีรวุฒิเจ้าของควายบอกว่าเฮ้ย

นี่คือสายพันธุ์ชนบุรีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสายพันธุ์

ควายอะเหรอ ค่ะ ใช่ นี่คือสายพันธุ์ดั้งเดิม
ลอกสีข้างขูดเล็กน้อยเดี๋ยวเอายาทา

แต่จากนี้ไปต้องกำชับคนเลี้ยงควาย
ดูแลควายให้ดีอย่าให้มันเดินเกินลงกาเห็น

มันก็ ขุดสี ข้างมันด้านหน้าด้านข้างมันนะฮะเออเจ็บด้วยนะ ค่ะ
ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีควายสายพันธุ์ชนบุรี
แต่มีจริงสายพันธุ์ชนบุรีแบบสายตรง
แล้วเนี่ยต้องใส่ยาม่วงให้มันเห็นไหมคะ อะไรคือยา

ตายแล้ว ยาม่วงฮะ ปุ้ยเคยใช้ยา คุณใช้คำว่า

ผมผมพยายามจะซูมภาพดูเลย
เอาสีม่วงไหมเมื่อกี้เห็นภาพอยู่

เจ้าทุยอยู่นี่ค่ะอยู่ในหลุมลึกสี่เมตร สี่เมตรนะฮะ

ไม่ช้อยไม่ช้อยคุณนัดผมก่อนล่วงหน้าด้วยนะ